ครัวของจ่าแซมด้วยเป็นวีรบุรุษที่ช่วยเหลือเด็กและโค้ชทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำนะคะ
ในอินคำหลวงอายุสี่สิบปีค่ะเป็นคุณพ่อของน้องตีนะคะ
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
คุณพ่ออินเนี่ยบอกว่าทางครอบครัวไปบนเอาไว้
บนเอาไว้กับเจ้าที่ซึ่งอยู่ที่บริเวณถ้ำหลวงค่ะ
บอกว่าถ้าลูกชายปลอดภัยจะแก้บนด้วยการสร้างสารไม้ไผ่ถวาย
น้องตีคือคนนี้นะคะนี่คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
คุณพ่อจะไปแก้บนแล้วไปสร้างสารไม้ไผ่ถวายนะคะ
เพราะว่าดีใจมากที่ลูกชายและทีมหมูป่า
ทั้งหมดออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย

คุณพ่อของน้องตีคนนี้บอกว่าสำหรับจ่าแซมนะคะ
ถือว่าเป็นวีรบุรุษเป็นฮีโร่
ที่สามารถช่วยทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่จนต้องเสียชีวิตต้องสละชีวิต
คุณพ่อบอกว่าหลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
อยากจะพาน้องตีและครอบครัว
ไปกราบขอบคุณครอบครัวของจ่าแซมที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยค่ะ

นายสุรเชษธรรมโสพลเป็นครูงานส่งเสริมกิจการนักเรียนนะคะ
ก็ได้พาคุณครูพานักเรียน

เดินทางไปร่วมงานทางด้านของการพระราชทานเพลิงศพของจ่าแซม
นาวตรีสมานกุนันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็เป็นตัวแทนครูนักเรียนผู้ปกครองและชาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ไปร่วมไว้อาลัยให้กับวีรบุรุษถ้ำหลวงนะคะ
เมื่อวานนี้ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าแซมไป